ทานโทษนะคะคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าควักอวัยวะเพศออกมา นี่แบบนี้ ใส่กางเกงยีนขายาว โอ้โห
กลางวันแสกๆไม่สนใจรถที่ผ่านไปผ่านมาเลย แล้วเลือก แล้วเลือกจุดยุทธศาสตร์คืออะไรรู้ไหมคะพี่เบิร์ต ต่อหน้าธารกำนันเลย

สาวมาใช้บริการกันตรึมเลยนะคะ
โอ้โหแล้วดูค่ะ
ควักออกมาแล้วปุ๊บสามนาทีเสร็จกิจ

ใช้เท้าเขียกลบหลักฐาน

เดี๋ยวปุ้ยลอยหน้าลอยตาทำอยู่อย่างนี้นะ

แต่ดูน่าจะจิตไม่ปกติหรือเปล่า

ไม่ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกดูเหมือนคนบ้านะ
เป็นคนบ้าดูเหมือนคนแบบจิตไม่ปกติ
แต่ผู้ชายคนนี้คือ

โอ้โหตรงนี้ปักหมุดให้
คนโพสต์เนี่ยบอกว่าเออผู้ชายคนนี้
เดินอยู่แถวหน้า ถนนหน้าเมืองเป็นประจำ
เหมือนคนบ้านะแต่ไม่บ้านะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้ไปซื้อของ

เวลาเดินผ่านที่ร้านต้องเก็บให้ดีนะคะ
เพราะว่าเขาจะหยิบแบบหน้าตาเฉยเลย
คนในพื้นที่บอกว่าเรียกร้องอยากให้ตำรวจมาช่วยตรวจตรา
จับไปดำเนินคดีหรือตักเตือนอะไรก็ได้นะคะ
เพราะพฤติกรรมแบบนี้เป็นภัยสังคมนะคะเห็นไหมคะ

โอ้โห นี่คนชักหน้าร้าน
แล้วอย่างนี้ลูกค้าคลินิกจะกล้าเข้ามาไหม

ของธุรกิจเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ครับครับ